มาต่อกันที่ทัพชาบาแก้วกันบ้างนะคะ
พรุ่งนี้มีคิวที่จะเจอกับชิลีเป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ
ก็ยังหวังว่าจะพาทีมผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้ได้

คนที่วางบอลอย่างแม่นยำให้กับกาญจนาสังเงินเข้าไปยิงประตูสวีเดนในเกมที่แล้ว
เกมนัดสุดท้ายจะติดโทษแบนนะคะ
ที่ไทยจะเจอกับชิลีค่ะหลังจากสะสมใบเหลืองครบสองใบ
นอกจากนี้นะคะอรไทยศรีมณีที่ลงเป็นตัวสำรองในเกมที่เจอกับสวีเดน

ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไม่น่าจะฟิตทันลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ด้วย
แต่ว่าโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพชาบาแก้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่หนักใจ
จากคิดเผื่อเอาไว้แล้วว่าจะต้องปรับตัวผู้เล่นอย่างไรบ้าง
รวมถึงวางแท็กติกเอาไว้แล้วในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างเสียดายนะคะเพราะว่าน้องกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี นะคะแล้วก็คิดว่าแต่ในเรื่องของการปรับแผนนะไม่ไม่ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเราเตรียมไว้เสมอว่าถ้า ในตำแหน่งนี้ใครหายไปใคร
มารถทดแทนได้ ก็จะได้เป็นโอกาสให้กับคนอื่นๆ ที่จะได้ลงไปแสดงความสามารถ เพราะว่าในการแข่งขันฟุตบอลโลกน้องๆ อยากลงสนามทุกคนนะคะ ขณะที่ทิฟฟานี่
ดารุณีสอนเผ่านะคะผู้รักษาประตูลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
ก็บอกมาบอกนะคะว่าณตอนนี้บรรยากาศในทีมดีขึ้นเรื่อย

ส่วนเกมที่จะเจอกับชิลีซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม
ก็เชื่อว่าทัพชาบาแก้วทุกคนสู้เต็มที่แน่นอนนะคะ
ขณะที่ศิลาวันอินตามีค่ะมิดฟิลคนสวยประจำทีมก็บอกนะคะว่า
แม้ว่าชิลีจะมีอันดับโลกที่ต่ำกว่าไทยก็คือชิลีอยู่อันดับที่สามสิบเก้าของโลก
ขณะที่ไทยอยู่อันดับที่สามสิบสี่ของโลกนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าไม่ใช่เกมที่ง่าย
ไทยก็ต้องเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อที่จะลุ้นคว้าชัยชนะให้ได้ค่ะ

เฉพาะตัวของตัวเองแบบดึงความสามารถออกมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ฟุตบอล

ลาก็ถ้าหนูว่าถ้าทำเต็มที่แล้วหนูว่า

ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน
เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยค่ะ